ตลอดข่าววันนี้มีเรื่องราวทั้งแปลกแวกเอ๊ะ

มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้ว
ความ unseen ของโบสถ์นี้คืออะไรบ้างนะฮะ
เรียกว่าโบสถ์มหาอุดไม่มีหน้าต่างมีแต่ประตูทางเข้า

อันนี้เป็นเรื่องที่โหมหัศจรรย์มาก
สวัสดีครับอยู่กับผมจูด้งในแปลกแวกเอ๊ะนั่นเองครับ

อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนั่นเองครับ
ได้ข่าวมาว่าวัดแห่งนี้มีโบสถ์ที่ไม่มีหน้าต่าง
ไปหาคำตอบข้างในกันเลยดีกว่าครับ

นี่แหละครับผมเดินรอบโบสถ์แล้วนะครับ

เดี๋ยวเราไปถามผู้รู้ทางในกันเลยดีกว่าครับ

และตอนนี้ครับผมก็อยู่กับผู้ที่จะมาให้คำตอบ
กับโบสถ์แห่งนี้แล้วกราบนามัศกาลพระอาจารย์สุรัตน์ด้วยนะครับ

อยากทราบว่าวัดนางสาวชื่อเนี่ยแปลกมากเลยฮะ
ประวัติของวัดเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับท่านครับ

สมัยไทยเราเนี่ย ยังมีสงครามกับประเทศเพื่อนบ้านอยู่ ครับ
ชาวบ้านหลบหนีภัยสงคราม
ชาวบ้านสองคนที่เป็นพี่สาวกับน้องสาว
ก็เลยเข้าไปขอพรพระประธานในโบสถ์

จะสร้างสถานที่ตรงนี้ขึ้นเป็นวัดขึ้นมา
แล้วก็ปรากฏว่าแค้วค่าจากภัยอันตราย
ก็เลยสร้างวัดขึ้นว่าวัดน้องสาว
แล้วก็น้องสาวคนนี้ต่อมาแกไม่ได้ไม่ได้แต่งงาน
เขาเรียกว่าถือพรหมจรรย์อะไรต่างๆแบบนี้
สมัยก่อนเขาจะเรียกวัดธรรมจารีราม

แต่ว่ามันเรียกยากแต่หลังมาเขาเรียกง่ายดีกว่า

ตั้งแต่สมัยน่าจะกรุงศรีอยุธยาไหมฮะ
นู่นนะครับตั้งแต่ไปสมัยกรุงสุโขทัย

นอกจากความแปลกของโบสถ์มหาอุด
ที่ไม่มีหน้าต่างแล้วปัจจุบัน
โบสถ์แบบนี้คงเหลืออยู่น้อยมาก
ซึ่งอาจจะเหลืออยู่เพียง สามถึงสี่ แห่ง
ในประเทศไทยเท่านั้นนะครับ
เอาละครับแล้วตอนนี้เรามาอยู่บริเวณข้าง

บริเวณนี้ฮะมันมีลักษณะคล้ายกับอะไรฮะ

ถ้าให้คนมาดูแล้วเกิดกำลังใจในการดำเนินชีวิต

เราสามารถจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้
อันนี้เราสร้างนานหรือยังครับ หรือว่าเพิ่งสร้างครับ ยี่สิบ

แล้วมีแบบว่าน้ำเอ่อล้นขึ้นมาท่วมโบสถ์บ้างไหมครับ?

แต่ว่าแปลกมากก็คือน้ำจะไม่เข้าไปในโบสถ์

โบราณโบราณเขาจะเรียกกันว่าโบสถ์ลอยน้ำ
คือคนมองมาเนี่ยเห็นโบสถ์เนี่ยลอยเหมือนกับลอยอยู่
ได้เห็นความสวยงามภายนอกของโบสถ์มหาอุดแล้ว

นี่เป็นจิตกรรมฝาผนังที่เรียกกันว่าลายลดน้ำนะ
เป็นศิลปะดั้งเดิมเขียนเป็นรูปพุทธประวัติ
ก็คือประวัติความเป็นมาของพระพุทธเจ้า
แล้วก็เขียนเป็นรูปของไตรภูมิ
แล้วในส่วนขององค์พระด้านในนี้มีอะไรบ้างครับ

คู่กับโบสถ์มหาอุดมาตั้งแต่ดั้งเดิมเลย
ในส่วนข้างในขององค์พระประธานเนี่ยทำด้วยอะไรฮะ
ข้างในเนี่ยเป็นหินเป็นหินศิลาแรง
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยได้เอาปูนมาโบกทับ

ศิลาแรงนี่ก็สามารถบ่งบอกได้เลย
อายุพระของท่านเนี่ยนานแค่ไหน
เรียกได้ว่าโบสถ์แห่งนี้มีความหายาก
ความ unseen ของโบสถ์นี้คืออะไรบ้างนะฮะ

ไว้สำหรับปลุกเสกเครื่องรางของขลัง

คือเขาถือว่าเป็นบทที่มีความขลัง

ที่มีลักษณะเฉพาะก่อเป็นผนังทึบไม่มีหน้าต่าง
มีเพียงประตูด้านหน้าที่เป็นทางเข้าออกเพียงด้านเดียว
และเชื่อกันว่าสร้างขึ้นมา
เพื่อให้ประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนา
เพื่อทำให้ความขลังเนี่ยมากขึ้น
ซึ่งโบสถ์มหาอุดแบบนี้นิยมสร้างในสมัยอายุทยาครับ
เรียกได้ว่าวัดนางสาวแห่งนี้มีทั้งความแปลก
และเป็นสถานที่อันซีนแห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้
บวกด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน
ถือได้ว่าเป็นศาสนโบราณสถานอันศักดิ์สิทธิ์
ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์จริงล่ะครับ
และนี่ก็คือความแปลกของโบสถ์มหาอุด

ส่วนใครอยากจะมาสัมผัสความสวยงาม
สามารถมาได้ที่วัดนางสาวอำเภอกระทุ่มแบน
จังหวัดสมุทรสาครแห่งนี้ครับ
สำหรับวันนี้ผมจูด้งและแปลกแวกเอ๊ะต้องลาไปก่อนแล้ว